ส่วนคนนี้ไม่รู้ว่าคลั่งเพราะอะไร คนเขานั่งกินอยู่ในร้านซีฟู้ด ค่ะ
ร้านดังร้านใหญ่เกษตรนวมินอ๋อมาถึงปั๊บถ้าคุณผู้ชมนั่งกิน
กำลังตักปลากระพงนึ่งมะนาวแกะปูอยู่แล้วเงยหน้าขึ้นไปเจอเหตุการณ์แบบนี้

นี่ร้านที่เกิดเหตุครับคุณผู้ชมครับดูดิกำลังกินอยู่นะ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว นี่ครับพนักงานเสิร์ฟวิ่งหนีมาแล้ว ทุ่มกว่า
วิ่งหนีหนีใครอะหนีใครคนในร้านเริ่มแตกตื่นแตกตื่น
ใครอะใครอะนี่แหละครับคุณผู้ชมโอ้โหวิ่งเข้ามาทำท่าจะทุบกระจกด้วย
นั่นมาแล้วมาแล้วเนี่ยฟันฟันอุ้ย ประตูก็กำลังจะปิดนะ
แต่ก็ไม่ทัน ครับทุ่มหนึ่งกำลังนั่งโอ้โหละเลียดเลยละเลียดเลย
สิบห้า สิงหาคมครับ ผู้ชายนะครับสวมเสื้อสีชมพูคลั่งถือมีดยาวครับ
วิ่งเข้ามานะตะโกนบอกพวกมึงออกไป เนี่ยแล้วพี่เบิร์ดดูสิคือไปกันเป็นครอบครัวอาม่าอากงเห็นป่ะเสื้อชมพูเสื้อเหลืองอะคือต้องมุดใต้โต๊ะอะ อ่า โอ้โต๊ะใหญ่นี้โอ้โห มุดใต้โต๊ะเลยใช่ไหม เนี่ยครับเนี่ยครับหมอบกันหมดเลยครับ อ่านั่นน่ะ
ลุกหนีไม่ได้ผู้ชายคนหนึ่งครับสวมเสื้อสีดำคนนี้
ฮีโร่ทุ่มเก้าอี้ครับนี่ฮะนี่จังหวะวิ่ง
ต่อมาครับเพจพรรคไทยสร้างไทย
อะไรนะ ไทยสร้างไทย เกี่ยวอะไรกับกัน
นำคลิปนี้มาโพสต์บอกว่าฮีโร่นั้นหรือคือ
อดีตผู้สมัครสอสอเขตดินแดงไง นะครับ
ซึ่งทางร้านบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านมาสิบกว่าปี
ไม่เคยเจอเลยเหตุการณ์แบบนี้ครับ

มันไม่ได้มีเหตุผลซับซ้อนอะไร
วันนั้นภาพที่เราเห็นก็คือผู้สูงอายุทุกท่านเนี่ย
ท่านกลัว แล้วก็อาการของผู้ก่อเหตุเนี่ย
มีความรุนแรง และไม่มีสติ

เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่เราต้องทำมัน
มันไม่มีเวลาคิด มันรู้แค่ว่ามันต้องทำ

อายุยี่สิบเจ็ดปีอยู่ซอยประกิจ
ประเสริฐมนุนกิจขออภัยตรงนั้นประเสริฐมนุนกิจ ยี่สิบห้า

ผัวเนี่ยไม่ดื่มเหล้านะไม่เสพยานะ
แต่ยอมรับว่ายอมรับว่าอะไรอะ

กลับจากบุรีรำมาผัวก็แปลก

นะแล้วจุดทูบไหว้ตามที่ต่าง
สงสัยผีจะเข้าแหละโทษผี

ล่าสุดทีมข่าวนะครับได้คุยกับเจ้าตัว

ไหนพี่ชี้แจงนี้ในเหตุการณ์พี่เป็นข่าวใหญ่แล้วบอกเครียด

พี่ดื่มนิดหน่อยเท่าไหร่ขวดนึงครับ
ดื่มเหล้าขาวไปขวดหนึ่งพอเมาแล้วมันขาดสติ

ก็เลยถือมีดบุกเข้าไปในร้านที่เกิดเหตุครับ
แม่ น่าจะคุยกันก่อนให้สัมภาษณ์